อะเจอแล้วเจอแล้ว อะเจอแล้วเจอแล้ว
อะกำกำลังออกมาทางทิศทิศตะวันตก
ระวังระวังระวังขอพื้นที่

เอ้ย
ทิศเหนือทิศเหนือ คนอยู่ข้างไหนเห็นว่ามัน
นี่นี่ห้อยห้อยไปนี่ ห้อยทางไปนี่ พี่ นาไปเลยเอาเต้าหัวหน้าเดียนลงน่ะ
ลักษณะมันคล้ายๆโดนกลิ่นถูกกลิ่นคนเยอะมากอย่างนี้ไหมครับ
ก็เลยสะดุ้งขึ้นเลย กระโดด

วิ่งเร็วมากครับ
วิ่งเร็วมากครับ

วิ่งเร็วมากครับ
วิ่งเร็วมากครับ

วิ่งเร็วมากครับ

วิ่งเร็วมากครับ

วิ่งเร็วมากครับ
วิ่งเร็วมากครับ
วิ่งเร็วมากครับ
วิ่งเร็วมากครับ
วิ่งเร็วมากครับ
วิ่งเร็วมากครับ

วิ่งเร็วมากครับ
วิ่งเร็วมากครับ
วิ่งเร็วมากครับ
วิ่งเร็วมากครับ
วิ่งเร็วมากครับ